มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งวันนี้

นั่นสิเขาบอกว่าข่าวนี้หลอนอยู่เหมือนกันนะ

ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจัดงานให้ใคร
แล้วอยู่ดีเราเจอตัวจริงเขาเดินออกมา

คือจะงงหรือจะกลัวหรือจะดีใจยังไงดี

ของของคนที่คาดว่าเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ดีใจนะที่จริงแล้วน้องไม่ได้เสียชีวิต

ก็เป็นเรื่องฮือหาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ได้จัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตคนหนึ่งนะคะ
แต่ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตคนนี้กลับมีชีวิต
เดินกลับมาหาตามปกติเลย
เรื่องนี้ต้องไล่เรียงเหตุการณ์ให้ดีนะ

ยังไงดีดูตามภาพไปด้วยแล้วกันเนอะ
เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่เรียกว่าต้องหาข้อเท็จจริงกัน
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าศพจริงแล้วเป็นใคร

ที่วัดประดูกทรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจอนายประสานมีสมโรธเป็นสับปะเหลอของวัดเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่านายนาตรีพันชง
เป็นคนมาติดต่อที่วัด
อันนี้เป็นพี่ชายใช้คำว่าพี่ชาย
นายนาตรีนี่เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายมาติดต่อที่วัด
บอกว่าจะเอาศพมาทำพิธีสวดทำพิธีชาปนกิจศพนี่แหละนะคะ

ระบุว่าผู้เสียชีวิตคือนายกฤษณะสุขกลิ่น

เป็นน้องชายถูกรถชนเสียชีวิตวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ทางวัดก็เลยดำเนินการตามขั้นตอนสวดพระอภิษฐรรมมา
ได้คืนหนึ่งจนถึงวันที่วันที่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ใช่ครับ ยี่สิบห้ามกราคมนะคะแล้วก็หลังจากนั้น
ได้รับแจ้งจากนายนาตรีคือพี่ชาย

คือแจ้งช่วงสายวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันถัดมา
เพราะบอกว่านายกฤษณะไม่เสียชีวิตแล้ว

ฉะนั้นในโรงไม่ใช่ศพน้องชายผม
งงเลยสิตกลงยังไง
แต่นายนาตรีก็บอกนะเออก็ดีใจที่น้องชายไม่ได้เสียชีวิต
ก็เลยเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่จัดงานศพนะนะ
บอกว่าพอทราบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ก็เลยไปดูศพเห็นว่ามีลักษณะของศพผู้ตาย
คล้ายกับน้องชายแต่ที่สำคัญมีหลักฐานปรากฏไง
เล่าแบบนี้บอกว่าเนื่องจากเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
นายกฤษณะหรือน้องชายเดินทางโดยรถไฟ
บอกว่าจะไปหาญาติที่นครสวรรค์
แต่ในขณะนั้นมีอุบัติเหตุรถชนคนตาย
แต่ในตัวของผู้ตายในอุบัติเหตุนั้นนะ
ไม่พบหลักฐานว่าเป็นใคร
ทีนี้พอไม่พบหลักฐานเนี่ยเจ้า หน้าที่เขาก็ต้องพยายามหาสิคะอืม
เจ้าหน้าที่ดันไปเจอบัตรประชาชน
ของนายกฤษณะน้องชายอยู่ในกระท่อม
แต่กระท่อมอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสัก สามสิบ เมตร ทีนี้โอ้ โห ครับ แล้วงงไหม

พี่ชายก็เลยไปดูศพเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกัน
ก็เลยนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัด
โดยไม่ได้ตรวจดูอย่างละเอียด
แล้วก็กำหนดชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้
คือจะเผาก็วันนี้แล้วแหละนะคะ
แต่ก็มาพบมาทราบซะก่อนว่าญาติที่นครสวรรค์ที่น้องชายเนี่ยจะไป
โทรมาบอกว่าน้องชายไปถึงนครสวรรค์แล้วนะ
ก็งงไงไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเหรอ
พอคุยกันก็ตกใจจากนั้นนะคะก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ

ตำรวจเองก็รับเรื่องเอาไว้แล้วก็ประสานผู้บังคับบัญชา
ฟังเสียงพี่ชายกันหน่อยจะว่ายังไง ฟังดีกว่าฮะ
พอมาโรงพักเสร็จ ก็มาแจ้งความเขา

เขาคืนบัตรประชาชนผมก็มั่นใจแล้ว
ผมก็ขอใบรับศพจากที่นี่ไป

เขาจะเป็นครูสอนถักตั๊กแตนอะไรพวกนี้
และทีนี้ก็โทรมายืนยันคน
เขาเรียกพ่อกันพ่อนับถือพ่อพ่อเลิศ

ตอนโทรบอกอ้าวมันถึงมาถึงบ้านแล้วนะใครใครอ้าว

ผมสวดไปให้คืนแล้วนี่นะ อ้าว อืม

ก็ยืนยันเสียงกันไปสลับกันไปสลับกันมา ผลสุดท้ายก็
เมื่อเช้านี้ก็ให้เขาให้เดินทางมายืนยันปากคำ
นี่แหละคุณนัตรีพี่ชายที่บอกน้องยังอยู่เหรอ

แล้วก็จัดดอกไม้เตรียมงานหมดไปหลายตังค์แล้ว
แต่ไม่เสียดายถือว่าทำศพให้คนตาย
พอทราบเรื่องจริงก็รู้สึกดีใจ

ค่ะแข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไร ก็เลย
ทั้งคู่ไปพบกับตำรวจภูทรอุทัย

จากนี้ตำรวจก็จะนำศพตัวจริงเนี่ยนะคะดำเนินการ
ไปหาญาติต่อไปว่าตกลงแล้วนี่เป็นใคร
เพราะว่าคุณกิจสนะบอกทำกระเป๋าตังค์หายไป

ก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทางตำรวจเขาดันไปเจออยู่ใกล้
กับศพผู้เสียชีวิตจริงจากอุบัติเหตุ

ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง
ที่พักอยู่ในกระท่อมใกล้ที่เกิดเหตุ
แล้วก็อาจจะหยิบกระเป๋าของนายกิจสนะไปไหม
หรือว่ายังไงอันนี้ก็ต้องสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ
โอ้กลายเป็นเหตุแบบว่า
เห็นไหมพอไล่เลี่ยงแล้วเป็นไงฮะ
ใช่ก็ ไม่น่าจะมาเกี่ยวกันได้เนอะ ถูกต้องค่ะเรื่องกระเป๋าสตางค์ ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
เรื่องบัตรประชาชนหลักฐานตรงนี้แหละเป็นเหตุ
แต่ก็ดีใจด้วยนะฮะยังมีชีวิตอยู่นะครับ